นี่ของคุณนี่เป็นรถกระบะใช่ไหมพุ่งลงที่พงหญ้าข้างทาง
ข่าวของดิฉันเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ค่ะผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วปรากฏว่าพุ่งลงที่พงหญ้าเหมือนกันซึ่งเธอเนี่ยนะหมดสติ
แล้วใครมาช่วยได้ยังไงแสงไฟจากมอเตอร์ไซค์เนี่ยคุณผู้ชม
ทำให้พลเมืองดีเห็นค่ะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ตอนที่เขาช่วยเหลือกันหน่อยนะคะ

นำตัวคนเจ็บเป็นผู้หญิงนะคุณผู้ชมขึ้นเปรย์บอร์ดแบบนี้โอ้ยสภาพเธอก็ได้รับบาดเจ็บพอสมควรอยู่นะคะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ตรงถนนสายชลประทานหลังตลาดนัดเอกสินชนนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดตราด
คนเจ็บคนนี้เนี่ยคือนางสาวสุภาวันพวงพันธ์อายุยี่สิบหกปีค่ะ
ตอนแรกนะที่มีคนไปเจอตัวเธอหมดสติอยู่ในพงหญ้าข้างถนนนะคะ
กู้ภัยก็ต้องนำตัวขึ้นมาก่อนปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ส่งไปที่โรงพยาบาลตราดนะคะ
สภาพด้านหน้ามอเตอร์ไซค์นี่ก็เสียหายเล็กน้อยเหมือนกัน
นี่มอเตอร์ไซค์ที่เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องไปลากมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาจากพงหญ้าค่ะ
ทีนี้ไปถามพลเมืองดีเพราะว่าเอาจริงนะถ้าเกิดไม่ได้พลเมืองดีเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันว่าป่านนี้จะมีคนเห็นเธอไหมจะมีคนไปช่วยเธอไหม
ซึ่งพลเมืองดีคนนี้เขาบอกว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์มาจากตัวเมืองตราด
ผมจะกลับบ้านที่หนองเสม็ดนั่นแหละก็ใช้เส้นทางถนนชลประธาน
มาถึงตรงนี้สิ่งที่ผมสังเกตเห็นนอกจากแสงมาจากหลอดไฟข้างบนแล้วใช่ไหม
ทำไมมันมีแสงมาจากพงหญ้า มันต้องเกิดอะไรแน่เลย ครับ
จอดรถค่ะจอดรถแล้วไปดูปรากฏว่าเห็นมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วคนนอนหมดสติอยู่
พลเมืองดีคนนี้ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะแหมถนนเส้นนี้จริงมันมืดนะ
แล้วก็ไม่ค่อยจะมีคนผ่านไม่ค่อยจะมีคนสัญจรไปมาเนี่ยพลเมืองดีเขายังบอกเลย
ถ้าเกิดผมไม่ขับมานะพี่แล้วผมมองไม่เห็นแสงไฟนะ
ผมก็ไม่รู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นยังไงนะคะ